คุณผู้ชมจำเจ๊อ๋อได้ไหมคะเศรษฐีนีที่ถูก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้า
แล้วได้รับเงินไปเก้าสิบล้านหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าเจ๊อ๋อเนี่ย
ไปจ้างสามีหย่าด้วยจำนวนเงินสักประมาณห้าสิบล้านบาท
หลังจากนั้นฝ่ายสามีก็ออกมาโจมตีบอกว่าไม่เป็นความจริง
สองฝ่ายเขาก็นัวกันล่ะค่ะด้วยข้อมูลต่างที่แต่ละคนต่างสาดใส่กัน
ล่าสุดนักข่าวไปเจอเจ๊หออีกครั้งหนึ่งในงานกระถิ่นค่ะ
แกบอกว่าแกทำกระถิ่นมาแกทำบุญมาเนี่ย

นักข่าวไปเจอถามว่าหัวใจเป็นไงบ้างช่วงนี้
โอ้เจ๊อ๋อตอบว่ามีคนมาสะกิดหัวใจเป็นสิบสิบคน
เจ๊ก็รักทุกคนแต่รักที่สุดคือพ่อแม่แล้วก็รักลูก

เดี๋ยวบอกหนึ่งในนั้นจะเป็นคุณไหม

ค่ะเจ๊อ๋อเนี่ยชื่อจริงว่าคุณวัลลีปัญญาสัยนะคะ
ชอบทำบุญค่ะแล้วเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ยกต้นเงินที่ทำเป็นรูปนกยูง
มีเงินกระถิ่นอยู่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทไปสมทบกับญาติแล้วก็กลุ่มเพื่อน
เพื่อไปทำบุญให้กับสารหลักบ้านโนนตาดที่ตำบลดอนกลอย
อำเภอพิบูรณรักจังหวัดอุดรธานีนะคะ
แล้วก็มีการเปิดโรงทานแจกข้าวมันไก่ให้กับคนที่ไปร่วมงานด้วยนี่ค่ะ
หลังทำบุญเสร็จเจ๊หอแกก็มาคุยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าปีนี้เชื่อไหมเจ๊ทำบุญทอดกระถิ่นมาแล้วสิบห้าวัด
ทุกครั้งที่ทำบุญแกอธิษฐานว่าไงทายซิ
ทายสิคุณผู้ชมแกอธิษฐานว่าขอให้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ดี
ขอให้ทุกคนรักกันไม่ฆ่าฟันกันอยากให้ประเทศไทยกลับมาเหมือนเดิม
มีความรักความเข้าใจไม่แก่งแย่งชิงดีกัน
เพราะทำให้ไม่มีความสุขแหมขอพรเข้ากระแสซะด้วยเจ๊อ๋อ
เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าการทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยแกไม่ได้ขอเหล็กขอลาบอะไรนะ
เพราะหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เล่นการพนัน
แล้วพอถึงถามเรื่องความรักเจ๊อ๋อโอ้ดูเป็นสาวเลยนะ
เออดูเปรี้ยวขึ้นนะ เออแม่ม่ายเนื้อหอมนะคะ
แกบอกว่า หลังจากที่ อย่าขาดกับสามี แล้วเนี่ย เพื่อนต่างจังหวัดชวนทำ โน่นทำ นี่
ตอบแบบเขินนะตอนที่นักข่าวของเราถามเนี่ย
อย่าขาดกับสามีแล้วหัวใจเป็นไงบ้างตอบเหมือนดาราเลยค่ะ
ตอนนี้มีคนมาสะกิดหัวใจเป็นสิบสิบ
เจ๊ก็รักทุก คนแต่รัก ที่สุดคือพ่อแม่แล้วก็ลูก เลยจากห่างจากบ้านดิฉันไปประมา
ฟังเสียงเจ๊อ๋อพูดถึงหัวใจของตัวเอง หน่อยค่ะสร้างไว้ให้ลูก
ดิฉันเอาลูกเป็นคนที่มาสะกิดหัวใจนะคะ
วันละสิบเลยค่ะ แล้วเลือกจะเลือกใครไหมสิบวันละสิบเนี่ย

คนที่อยู่ในดวงใจเลยที่ดิฉันลืมไม่ได้ก็คือแม่
เพราะว่าพ่อเสียไปแล้วคือแม่แล้วก็ลูก
ทุกคนแล้วก็หลานแล้วก็ญาติพี่น้องค่ะ
ฉันเอาลูกเป็นหลักค่ะ เอาลูกกับแม่เป็นหลัก
เอาลูกกับแม่ เป็นหลัก นะคะ เอาล่ะ เราก็ ถามต่อ คือในหมู่บ้านนะคะดิฉัน ซื้อที่ไว้ เยอะห
เจ๊อ๋องวดต่อ ไปเนี่ยมี เลขอะไร เด็ดไหม เลยจากห่างจากบ้านดิฉัน ไปประ
แกบอกว่าแกชอบเลขท้าย ของต้น กระถิ่น มูลค่า สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทก็เท่านั้น เอง สร้างไว้ให้ลูกดิฉันเอาลูกเป็นหลักค่ะเอา ลูก
สองหมื่นหกพันห้าร้อยเหรอค่ะ